ความคืบหน้าในกรณีการเสียชีวิตของน้องปอปลาเน็ตไอดอลชื่อดัง
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่าคดีของน้องปอปาพนักงานสอบสวนทำคดีผิดขั้นตอน
พร้อมสั่งการให้เร่งสอบ สิบสี่ ประเด็นสงสัยนะครับ ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
นายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความนำครอบครัวของนางสาวหทัยชนกกลิ่นทอง

ในเฟซบุ๊กเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จากกรณีที่น้องปอปลาถูกยิงเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
ในบ้านของนายกมลสินล้นซึ่งเป็นสามีในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะครับ
โดยนายสะอาดเมืองเล็กบีดาของน้องปอปาบอกว่าติดใจ สิบสี่ ประเด็นการเสียชีวิต
โดยเฉพาะการตรวจเขม่าวดินปืนที่ตรวจไม่พบในตัวผู้ตาย
และพยานแวดล้อมสี่คนในที่เกิดเหตุ

รวมทั้งการเข้ามอบตัวของสามีผู้ตายที่พบพิรุธหลายอย่าง
เช่นเรื่องของคำให้การที่ขัดแย้งกับคำให้การของพยานแวดล้อมในวันที่เกิดเหตุ
ซึ่งสิ่งที่สงสัยเรื่องนี้เพราะว่าช่วงแรกเลยตำรวจสรุปมาว่า
ปอปลาเขายิงตัวเองตายและหลังจากนั้นไม่กี่วันนะคะ
สามีของปปลาเข้าไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ไปรับสารภาพว่ามีการทะเลาะกันแล้วก็แย่งปืนกันและปืนลั่น
จนทำให้ปอปลาเสียชีวิตเขาก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วเหตุการณ์ไหนกันแน่นะคะ
อกจากนี้ครอบครัวของสามีผู้ตายนะฮะยังเป็นผู้กว้างขวางเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ทางพ่อของน้องปอปลาเขาก็เลยบอกว่าไม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจ
แล้วก็กังวลใจว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ต้นเขาเขาแจ้งว่ากลัว ลูกชาย

ขัดแย้งกับการที่เขาให้การครั้งแรกไว้ตั้งแต่ต้นเลย
หนึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ

เขาก็ไม่ได้ลงมือสังหารเขาไม่ได้ทำนะครับ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีนี้
ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะมีการด่วนสรุปสาเหตุการเสียชีวิตทันที
โดยที่ไม่พิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อน
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตรวจสอบข้อสงสัยทั้งหมดนะครับ

ก็จะโอนคดีมายังกองบังคับการปราบปรามต่อไปนะครับ

ถูกโอนมาที่กองปราบหมดแล้วนะ
ก็ถือว่าเป็นตำรวจกลางสามารถ
บอกว่ามีการสืบสวนสอบสวนได้ค่อนข้างเป็นอิสระนั่นเองนะคะ